สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
วันนี้มาพร้อมกับภาพท้องฟ้ามืดครึ้มฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักลมกระโชกแรงนะคะ
ซึ่งฝนตกหนักและลมกระโชกแรงแบบนี้
จะอยู่กับเราไปจนถึงกลางสัปดาห์เลยทีเดียวค่ะ
เราไปตรวจสอบกันค่ะว่าพื้นที่ไหนต้องระวังกันบ้างค่ะ
เริ่มต้นจากภาคเหนือกลางวันมีอากาศร้อน
มีพายุฝนฟ้าขนองร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่นะคะ

ส่วนภาคอีสานนะคะคล้ายกันค่ะมีฝนฟ้าขนอง
มีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส
สูงสุดอยู่ที่ สามสิบแปด องศาเซลเซียส มีโอกาสลูกเห็บตกเช่นเดียวกันนะคะ
ภาคกลางกลางวันมีอากาศร้อนจัดเลยค่ะ
มีพายุฝนฟ้าขนองร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ลมแรงลูกเห็บตกนะคะ
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ที่ สามสิบเก้า ค่ะ
ส่วนภาคตะวันออกนะคะมีพายุฝนฟ้าขนองเช่นเดียวกันค่ะ
อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสค่ะ มีคลื่นสูง หนึ่ง เมตรนะคะ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนองค่ะร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่
มีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรเพราะฉะนั้นชาวเรือต้องระมัดระวังกันด้วยค่ะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรเช่นเดียวกัน
อย่าลืมนะคะระมัดระวังนะคะชาวเรือท่ากล้องเดินเรือนะคะ

กรุงเทพมหานครและปริมณฑลกลางวันอากาศร้อนค่ะ
มีพายุฝนฟ้าขนองร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่
อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ต้นสัปดาห์แบบนี้เราไปชมภาพของดอกซากุระที่กรุงวอชิงตันดีซีของสหรัฐอเมริกานะคะ ที่กำลังเบ่งบานรับฤดูใบไม้ผลิเลยค่ะ แต่ในปีนี้ค่ะเทศกาล
ชมดอกซากุระต้องถูกแคนเซิลไปนะคะ
เพราะว่าโรคโควิด สิบเก้า นั่นเอง
ความปลอดภัยของประชาชนต้องมาก่อนนะคะ
ส่วนคุณผู้ชมสามารถติดตามภาพสวยงามแบบนี้
ได้ในรู้ก่อนร้อนหนาวข่าวเย็นไทยรัฐทีวีค่ะ